จำได้ไหมผู้ชายที่มากับเด็กแล้วแล้วบ่นคุณลุงว่า
พ่นควันบุหรี่ แล้วเอา มีดแทง ตายอะ ตำรวจจับแล้วนะ อ๋อ จำได้ที่โดนแทง อ่าอ่า
จับได้แล้วคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิด
นะครับที่ทางเท้าใกล้กับสถานีรถไฟบางหว่าถนนเพชรเกษมนี่นี่นี่ ตอนจับตอนจับนี่ครับนะฮะ อันนี้คือตอนจับ

นี่แหละครับคือมีภาพของชายเล่ร่อนที่มากับเด็กนะครับ
เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
คลิปนี้เป็นหลักฐานที่ตำรวจนำไปยื่นสารขอหมายจับ
นายนบพรกันติยาพรอายุสามสิบเก้าปีในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
เช้าวันที่เก้าตุลาคมนะครับคุณผู้ชมครับ
นายกัมพลกริจโสพีอายุหกสิบหก
ท่านถูกคนร้ายใช้มีดแทงตั้งห้าแผลเข้าพุง
ท่านเสียชีวิตครับตอนที่นั่งอยู่หน้าห้างแห่งหนึ่งนะครับ
เยื้องตลาดสดเทศบาลนนทบุรีสอบสวนสว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นชายเร่ร่อนเดินมากับเด็กก่อนเกิดเหตุผู้ตายถูก
ผู้ก่อเหตุใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปนะครับ
ตอนที่นั่งอยู่จนมีปากเสียงทะเลาะกันนะครับ
แล้วก็ถูกแทง ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาชุดสืบสวนเข้าจับนายนบพร
เขานั่งอยู่ตรงไหนอะนั่งอยู่ริมถนนที่นะครับ
แยกทางด่วนสาธุประดิษฐ์เขตยานาวากรุงเทพมหานคร
ของกลางก็เจอเป็นมีดพับหนึ่งเล่มครับ
สอบสวนเขาอ้างบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุเขาป้อนข้าวลูกอยู่
แล้วผู้ตายมานั่งพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าลูกเขา
ก็เลยหยิบมือถือโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานอีกฝ่ายไม่พอใจ
ก็เลยมีการเข้าไปทำร้ายนะครับเพราะต้องการปกป้องลูกอะนะ
แต่ผมไม่กะจะแทงเขาตายหรอกเขาว่าอย่างนี้ฮะ ผมอยู่ข้างบนนะครับป้อนข้าวลูกอยู่ แล้วเขา เขามาคุกคามผมแล้วก็ ยัง นั่งดูดบุหรี่พ่นใส่ลูกผม
ถือมาถ่ายคลิปเขาเขาก็ด่าผมผมก็เกิดโมโห ตำรวจนะครับไม่เชื่อในคำให้การครับ
เพราะว่าไปตรวจสอบประวัติพิมพ์เข้าไปที่ชื่อนบพรเนี่ยนะ
พิมพ์เข้าไปสิอ้าว คุณเคยถูกจับในคดีพกพาอาวุธนี่
ในท้องที่นี่ใกล้เรานี่สนสุธิศาล
เออสอนอทองหล่อด้วยนะ
รวมคดีที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงในร้านสะดวกซื้อที่พญาไทเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วย
อ้าวเยอะนี่เราอย่างไรก็ตามนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ส่งฝากขังต่อไปครับ